เมื่อวานนี้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณมิตรมิดชัยค่ะ
น้องชายของพระเอกลิเกชื่อดังพี่เอชายา
เข้าพิธีอุปสมบทเป็นการภายในเป็นการครอบครัวนะคะ
ก็มีเฉพาะคนในครอบครัวเข้ามาร่วมงานเท่านั้นค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวเขาได้ถือเลิกดีเมื่อวานนี้
เก้า พฤศจิกายนนะคะจัดพิธีอุปสมบทคุณมิตรมิตรชัย
ที่วัดดอนใหญ่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
โดยมิตรมิดชัยได้ฉายาทางธรรมว่าธรรมวโร
แปลว่าผู้มีธรรมอันประเสริฐค่ะ
การจัดงานก็เป็นไปแบบเรียบง่ายนะคะ
แล้วเป็นการจัดงานแบบภายใน
มีแค่คนในครอบครัวร่วมงานกันเท่านั้นค่ะ
กำหนดบวชของคุณมิตรเป็นเวลาสิบห้าวันนะคะ
จากภาพก็จะเห็นว่าพี่เอชายาและน้องแป้งลูกสาวของพี่เอนะคะ
รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ก็เดินทางมาร่วมพิธีด้วยนั่นเองค่ะ
โดยคุณมิตรมิดชัยเปิดเผยว่ามีความตั้งใจจริง
ที่จะบวชเพื่อทดแทนคุณของคุณพ่อคุณแม่
รวมไปถึงผู้มีพระคุณทุกคนนะคะ
แล้วก็ตั้งใจจะศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดค่ะ
ซึ่งในส่วนของการจัดงานก็มีความจำเป็น
ที่จะต้องจัดงานแบบเรียบง่ายภายในครอบครัว
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
คุณมิตรนี่นะคะก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกระแสข่าวกันได้
มันมีข่าวขึ้นมาในเรื่องของคดีความช่อโกง
คุณมิตรออกจากเรือนจำเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ตอนนั้นเจ้าตัวก็ได้โพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่า
เขาเองตั้งใจจะบวชให้คุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ในวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมพี่เอชายาและครอบครัวนะคะ
รวมไปถึงคุณแม่เนี่ยได้เดินทางไปถวายพระทหารเพลพระน้องชายมิตรมิตรชัยด้วยค่ะ

พร้อมกับบอกผ่านทีมข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
บอกว่าขออนุโมทนาบุญกับพระน้องชายด้วย
เพราะว่าทราบดีว่าตั้งใจจะบวชมานานมากแล้ว
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของพี่เอชายากันหน่อยค่ะ
มีความรู้สึกว่าการบวชแบบเรียบง่าย
นึกไปถึงสมัยพุทธกาลจริงนะคะ
ก็คือเหมือนโมทนาบุญแล้วพ่อก็เดินอย่างมีความสุขมาก

พระน้องชายท่านได้เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูลไปแล้วก็
อยากจะอรัฐนานิมนต์ให้ท่านอยู่อีกสักระยะหนึ่งครับ

แล้วก็ปราบปลื้มที่สุดก็พ่อและแม่
ขออนุโมทนาบุญกับพระมิตรมิตรชัยด้วยค่ะ